มาดูเรื่องของสิทธิ์ในการรักษาพยาบาลของผู้พิการบ้างนะคะ
ซึ่งทางด้านของกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการเร่งขับเคลื่อนค่ะ
เรื่องของแผนขอสิทธิ์ให้คนพิการที่ทำงานอยู่ในสถานประกอบการ
สามารถที่จะใช้สิทธิ์บัตรทองควบคู่ไปกับประกันสังคมได้นะคะ
เพราะว่าคนพิการที่เข้าสู่ระบบประกันสังคมนั้นยังคงมีข้อจำกัด
ที่ต้องรักษาตามโรงพยาบาลที่กำหนดแล้วก็ไม่สามารถจะรักษาฟรีได้ทุกโรคค่ะ
และพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการหรือพก.
กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เปิดเผยว่า
หลังมีผู้พิการร้องเรียนผ่านพกมานานแล้วก็มีจำนวนเพิ่มมากขึ้น
กรณีที่คนพิการที่มีบัตรประจำตัวผู้พิการแล้วก็มีบัตรทอง
ในการรับสิทธิ์รักษาฟรีทุกโรคในโรงพยาบาล
ขณะที่คนพิการที่เข้าทำงานในสถานประกอบการ
จะต้องเข้าสู่การใช้สิทธิ์รักษาพยาบาลผ่านระบบประกันสังคม
ซึ่งยังมีข้อจำกัดที่ต้องรักษาตามโรงพยาบาลที่กำหนด
ไม่สามารถรักษาฟรีได้ทุกโรคทำให้ผู้พิการรู้สึกว่าถูกลดสิทธิ์
ทั้งยังต้องย้ายจากโรงพยาบาลที่เคยรักษา
มาใช้สิทธิ์โรงพยาบาลตามหลักประกันสังคมแทน
เมื่อต้นปีนี้นะคะก็ได้นำเรื่องผู้พิการที่ต้องเข้าระบบประกันสังคม
มาหารือกับคณะอนุกรรมธิการกิจการคนพิการ

เสนอให้ผู้พิการที่ทำงานในสถานประกอบการ
สามารถใช้ได้ทั้งสิทธิ์บัตรทอง แล้วก็หลักประกันสังคม
เนื่องจากบางคนต้องรักษาอาการป่วยอย่างต่อเนื่อง
พร้อมทั้งเสนอเข้าสู่ที่ประชุมคณะกรรมการส่งเสริม
และพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้พิการแห่งชาติ
ขณะนี้อยู่ระหว่างการเสนอหารือหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ก่อนจะเสนอคณะรัฐมนตรีพิจารณาเห็นชอบ
คาดว่าน่าจะผลักดันให้สามารถดำเนินการได้ในปีนี้ค่ะ